เมื่อกี้แล้วลูกสาวสิบเดือน

ไม่ยอมฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ

ให้เห็นสองช็อตที่บีบอารมณ์
จากวันที่เกิดเหตุว่าโดนรถขวางแบบนี้

ต้องร้องไห้อยู่กับโรงศพลูกแล้ว

ใช่ไง มองกระจกข้างหน่อยไหม
หรือว่าในรถคุณเปิดเพลงดังมาก
หรือตกใจหรืออะไรยังไง
แต่เหตุการณ์นี้ทำให้หนึ่งชีวิตต้องสูญเสียไปนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมจริงมันเกิดขึ้น

รถบรรทุกขับขวางรถพยาบาล
แล้วในรถพยาบาลมีน้องเชอเน่
เด็กหญิงสิบเดือนจะรีบไปที่โรงพยาบาลรามา
แล้วตรงนี้เป็นถนนเลี่ยงเมืองชนบุรี
เกิดขึ้นไปจนถึงถนนบุรพาวิถีค่ะ
ท้ายที่สุดน้องเชอเน่ไปโรงพยาบาลไม่ทัน
เสียชีวิตคือวันนั้นน้องอาเจียนเป็นเลือดนะ

นี่คือต้องพาลูกไปรักษาที่กรุงเทพ

ระหว่างทางเจอรถบรรทุกขวางแบบนี้เป็นสิบกิโล
เอาทางรถพยาบาลเองเปิดไซเรนก็แล้ว

ท้ายที่สุดน้องต้องรักษาฉุกเฉิน
ที่โรงพยาบาลระหว่างทางเลยนะ
เพราะอะไรคือมันไปถึงกรุงเทพไม่ไหว

ใช่ต้องแวะลงที่โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ก่อน

โรงพยาบาลแรกที่ออกมาเนี่ยประมาณเกือบห้าสิบกิโล

ครับล่าสุดคุณผู้ชมนายเจตรินนิ่มปั่นฝ้าย
และนางสาวสวรรคราชโสพ่อแม่ของน้องเชอ

เข้าพบตำรวจเข้าพบตำรวจภูทรเมืองชนบุรีครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าไม่
ฉันจะไม่รับคำขอโทษใดเด็ดขาด
จะดำเนินคดีกับคนขับรถคันนั้นให้ถึงที่สุด

ก่อนหน้านี้นะครับคนขับรถบรรทุกเคยพูดว่า

หากรู้ว่าเด็กจะเสียชีวิตก็จะเปิดทางให้
ซึ่งครอบครัวมองว่านี่เป็นเพียงคำแก้ตัวครับ

ถ้าวันนั้น จะจะทำให้น้องถึงเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาคงจะหลบให้รถพยาบาล
แต่จริงแล้วแม่ว่ามันคือคำแก้ตัวค่ะ
ไม่มีค่ะไม่รับคำขอโทษเป็นเงินสดหรือใดๆหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ
ต้องการให้เป็นเคสสุดท้ายค่ะแล้วก็

คุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะนักข่าวได้ข้อมูลมา
ว่าฝั่งคนขับรถบรรทุกคันนั้นจะมาขอโทษพ่อแม่น้องเชอเน่
แล้วก็จะชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โรงพัก คือเราก็อยากรู้ไง
เหตุผลอะไรทำไมรถบรรทุกถึงขวางถึงไม่ยอมหลบให้รถกู้ภัยรถพยาบาล
คือเราก็ให้ความเป็นธรรมอยากจะฟังจากปากเขาเลย

กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมรู้ว่ามีนักข่าวมาดักรอจะทำข่าวอยู่
ฝั่งคนขับรถบรรทุกก็คงจะแบบไม่มาที่โรงพักกลัวกลัวจะเจอนักข่าวอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่ยังไม่ได้ฟังเหตุผลจากปากเขาเลย
ว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะเพราะอะไรเขาถึงไม่ยอมหลบให้รถฉุกเฉิน
พี่คนขับครับเป็นโอกาสที่ดีนะ
พี่อย่าไปหลบนักข่าวเป็นโอกาสที่ดีที่พี่จะได้ชี้แจง

ริง นะครับ พี่บอกเลยเหตุผลของพี่คืออะไรสิบกิโลอะ

เป็นโอกาสที่ดีมีแต่คนเขาอยากเจอนักข่าว

นะวันนี้มานะวันนี้มามา
เนี่ยอยากรู้ว่าเวลาตอนถนนโล่ง
เลนกลางว่างทำไมพี่ไม่ออกซ้ายให้ล่ะ